เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ได้นำเสนอข่าวที่เกี่ยวกับมีแม่ชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ
เข้ามาร้องเรียนร้องทุกข์ค่ะ
บอกว่าลูกชายนะคะถูกสารอุทธรณ์จำคุก สามสิบสาม ปีนะคะ

โดยแม่นั้นบอกว่าในช่วงที่เกิดเหตุค่ะ

ทำให้ล่าสุดค่ะกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ

สอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายการรถปลดทุกข์ทางไทยรัฐทีวี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม

ลงพื้นที่ไปยังเรือนจำกลางสงขลาค่ะ
เพื่อสอบปากคำนายรอกิกาลอ
เพิ่มเติมนะคะโดยเครื่องจับเท็จ

นางศรีตีอามิเนาะเสนสะ
แม่ของนายรอกินะคะได้ร้องเรียนมาในรายการรถปลดทุกข์ค่ะ
บอกว่านายรอกิถูกสารอุทธรณ์ตัดสินจำคุก สามสิบสาม ปี
ในข้อหาฆ่าคนตายเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ที่บริเวณสถานีรถไฟนาประดู่ในอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ทั้งที่ในวันนั้นค่ะกำลังเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียน
ศาสนูปธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะคะทำให้การเข้าออกโรงเรียน
จะต้องมีผู้ปกครองมารับมาส่งเท่านั้นค่ะ
ปกติอยู่ครับ เรียนปกติ การเข้าออกของโรงเรียนเข้มงวดแค่ไหนอะคะ ครับ ก็เข้มงวดจะออกนอกโรงเรียนต้องให้ผู้ปกครองมารับเซ็นถึงจะออกได้ครับ พลตำรวจตรีธวัชชัยประดาอิน
รองผู้บัญชาการสำนักเทคโนโลยีและศูนย์ข้อมูล
กำลังเตรียมอุปกรณ์เครื่องจับเท็จ
หลังจากนั้นนะคะจะนำอุปกรณ์ดังกล่าวติดตามร่างกาย

ซึ่งเครื่องจับเท็จค่ะจะวัดปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกาย
ขณะที่ตอบคำถามโดยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องร่วมรับฟัง
และจะรู้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ
หากผลออกมายืนยันว่านายรอกิพูดจริง
กระทรวงยุติธรรมจะมอบหมายให้ทนายความยื่นรื้อฟื้นคดีอาญา
ขึ้นมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง
ติดตามรายละเอียดนี้ได้นะคะเพิ่มเติมในรายการรถปลดทุกข์ค่ะ
นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ